ข่าวดีสำหรับคนเดินทางนะคะ เพราะว่ามีการเปิดให้บริการรถเมล์ไฟฟ้าเพิ่มอีก สาม เส้นทางแล้วเชื่อมต่อย่านคลองเตย
และคาดว่ามิถุนายนนี้ตั้งเป้าว่าจะเปิดให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เส้นทางให้บริการประชาชนทั่วกรุงเทพนะคะ
โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธีเปิดเส้นทางรถโดยสารพลังงานไฟฟ้า
หรือรถเมย์ไฟฟ้าเพิ่มอีกสามเส้นทางเชื่อมต่อย่านคลองเตยนะคะ
มีสาย สามขีดสามหก ค่ะ เส้นทางท่าเรือคลองเตย ท่าเรือภาษีเจริญ
สารต่อการผลักดันให้เกิดบริการรถโดยสารพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้แก่ประชาชนนะคะ
โดยตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการนำรถโดยสารพลังงานไฟฟ้า
ให้บริการกับประชาชนแล้วถึงเจ็ดสิบเจ็ดเส้นทาง
รวมแล้วก็กว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คันค่ะ

ภายในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยน่าจะสามารถให้บริการรถเมย์ไฟฟ้า
ได้เพิ่มขึ้นเป็น สามพันหนึ่งร้อย คัน
ครบทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองเส้นทาง

ซึ่งจากทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองเส้นทางนี้เนี่ย
จากนี้ยังมีการขอความร่วมมือกับภาคเอกชน
เกี่ยวกับการช่วยลดภาระค่าคลองชีพช่วยประชาชน
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
มีการจัดทำรูปแบบการชำระค่าโดยสารราคาพิเศษผ่านบัตรอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งถ้าหากว่าเดินทางเฉพาะรถโดยสารอย่างเดียวเนี่ย
ก็จะคิดค่าโดยสารตามจริงไม่เกินวันละสี่สิบบาทนะคะ

ส่วนใครที่ต้องเดินทางในรูปแบบรถต่อเรือเนี่ยนะคะ

ไม่จำกัดจำนวนเที่ยวเหมือนกันค่ะ
ทางด้านของนายสุรพงศ์ภัยศิษย์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็บอกนะคะว่า

มียอดจดทะเบียนใหม่หรือว่ามียอดที่เป็นรถป้ายแดง
สูงกว่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คัน
ก็เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน
ถึง หนึ่งพันยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ

ว่าทั้งปีเนี่ยยอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า
น่าจะมีโอกาสแตะถึง สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น คันเลย
ช่วงนี้มีนโยบายเกี่ยวกับพวกของการออกรถไฟฟ้าเยอะเหมือนกันนะ
สนับสนุนให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวต้องร่ำต้องไปเปลี่ยนรถกันหรือเปล่านะเนี่ย
เป็นวิธีการที่ดีในการที่จะช่วยลดปัญหาโลกร้อนด้วย
แล้วก็ลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ